สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ว่าถ้าวันหน้าเนี่ยเรายังมี การค้ามนุษย์แรงงานเถื่อนอยู่ในระบบ

ได้นะครับเพื่อจะตอบทั้งสองทางไปด้วยคราวนี้เรื่อง เอ็ม โอ ยู ที่
เนี่ยปัญหามันเดิมเนี่ยเราก็จดทะเบียน

เราดีใช่ไหมนะพอจดเสร็จ
แล้วมันก็ต้องมาการพิสูจน์สัญชาติเพราะมันเข้ามาแล้วไง

แก้ปัญหาของเขาเองด้วย ที่กระบี่ผมทำเชื่อมเหล็ก แล้วแล้วทำไมถึงจะกลับบ้าน พอดีผมไม่ได้ทำพาสปอร์ต ครับผม ก็น่าจะ ครับผม กลับไปทำพาสปอร์ตแล้วจะกลับมาอีกไหม ไม่ยังไงกลับ ก็คือกลับไม่ถูกต้อง ลำบากมากครับ เราไม่ไม่ใช้แรงงาน
พวกนี้นี่แรงงานคนไทยก็หายากเพราะว่าส่วนใหญ่คนไทยจะไม่ชอบลักษณะงานที่เป็นแบบนี้คือ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่บ่อยนะคะที่รายการเราจะจับประเด็นหนักมาก
เชิงโครงสร้างเชิงนโยบายมาคุยกันค่ะ
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบที่เราหนีไม่ได้แล้ว

แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวกฎหมายที่ออกมา
คร่าวแบบนี้ค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา
กฎหมายที่ออกมาเนี่ยคือพระราชกำหนด
ในการบังคับใช้เกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าว

ซึ่งฉบับที่ออกมามันเป็นอำนาจของรัฐบาลเพราะเป็นพรกร
แต่เนื้อหาข้างในเนี่ยคุณผู้ชม

คือถ้าลูกน้องผิดหนึ่งคนนายจ้างต้องจ่ายเนี่ยสี่แสนแปดแสนนะคะสี่แสนถึงแปดแสนบาท
ซึ่งถ้ามีคนเดียวยังกังวลน้อยหน่อย
แต่ถ้าเขาเป็นผู้ประกอบการรายย่อยรายกลาง
แม้กระทั่งรายใหญ่แล้วมีปัญหาเรื่องนี้เนี่ย
เอือกค่ะคุณผู้ชมปรับเยอะมาก

เสียงเนี่ยตีกลับไปที่รัฐบาลแรงมากนะคะ
เราก็จดจ้องดูข่าวนี้อยู่
แล้วก็เสียงแรงจริง
จนกระทั่งคนที่เป็นแรงงานต่างชาติในบ้านเรา

ทั้งคนถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายกลับก่อนค่ะ

เพราะประกาศออกมาแบบนี้ด่วนแล้วแรงค่ะ

รัฐบาลก็ออกมาทำความเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นนะคะ

สุดท้ายต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ให้อำนาจหัวหน้าคอสช.

คำสั่งที่ออกมาเนื้อหาความหมายก็คือว่า
ไอ้ที่มันมีผลบังคับใช้วันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย

มาอีกทีต้นปีหน้าหนึ่งมกราหกหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ถ้าไม่แรงจริงไม่ออกมาตราสี่สิบสี่
หักพลกรที่ตัวเองออกนะคะ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันมาถึงจุดที่ว่า
เราได้เตรียมรับมือเมื่อใช้กฎหมายฉบับนี้แล้วหรือไม่
แล้วยอมรับกันไหมว่างานจำนวนมาก

ต่อให้แรงงานต่างชาติเขาไม่มาทำก็ตาม
แล้วหลังจากนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร

คนถูกกฎหมายยังกลับบ้านเลยค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
วันนี้คุยกันสี่ท่านในรายการกับดิฉันนะคะ
แนะนำแบบรวดเดียวเลยนะคะ

ผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาตินะคะ

ผู้อำนวยการมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน
กรรมการสมานฉันแรงงานข้ามชาติเมียนมาร์
ในประเทศไทยคุณโกโกหน่ายนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านตัวแทนแรงงานเมียนมาร์
สมุทรสาครคุณมินหม่องอู

สวัสดีค่ะ ขนาด
เนี่ยเป็นลูกจ้างเขาอ่านข่าวนี้ยังโอ้โหนี่เรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่มาก
คุณผู้ชมเอาตัวเลขคร่าวก่อนนะคะ
หน่วยเนี่ยเป็นล้านคนสำหรับ แรงงานต่างชาติในบ้านเรา ครับ ครับ
ไม่ว่าจะออกกลับไปพม่านะคะออกกลับไปกัมพูชา

เอาตัวเลขที่เราคุยกันในวงการได้ไหมเอาคุณสมพงศ์ก่อน
ตัวเลขตอนนี้นับตั้งแต่ที่กฎหมายมีผลบังคับใช้เนี่ยนะคะ
ยังไม่ต้องรวมวันที่ประกาศมาตราสี่สิบสี่มาหักพรกรเนี่ยนะ

ที่ผม ประสานงานไปที่ทางชายแดนต่าง
เช่นแม่สอดระนองเกาะสอง รัญญประเทศตรงโรงเกลือไปทางปอยเป็ด
อย่างน้อยเนี่ยตัวเลขกลมๆเนี่ยอย่างน้อยตอนวันนี้เนี่ยน่าจะประมาณ ห้าหกหมื่นคน
แต่ว่าอย่าลืมว่าเส้นเรียกว่าทางออกธรรมชาติตัวนั้นด้วย
ก็จะมี เอ่อ การรายงานจากหลายๆภาคส่วนเข้ามาเนี่ยนะครับ
ว่าตัวเลขมันน่าจะเหยียบเป็นแสนละ

นี่ก็คือว่าอย่างน้อยน่าจะเกือบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง
อันนี้คือตัวเลขที่เรา วิเคราะห์มา
ตัวเลขคือถ้าเรานับจากที่มันมีข่าวนะคะ
ที่มีข่าวประกาศออกมาแล้วมีผลเนี่ยนะคะ
คือตัวเลขที่ออกไปเนี่ยถือว่าเป็นอัตราที่
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเปล่าในเมืองไทยหรือยังไง?
จริงๆก็เคยเกิดขึ้นเมื่อปี ห้าเจ็ด ใช่ไหม
ตอนตอนที่กัมพูชาหลั่งไหลออกไปประมาณ สามสี่ แสนคนได้

สุดท้ายก็เศรษฐกิจไปไม่ได้นะครับ
ภาคก่อสร้างภาคธุรกิจประกันไปหมดเลย
ก็ต้องเวลคัมมาใหม่ ช่วงนั้นนะครับ

นั่นก็ก่อเกี่ยวกับเรื่องประเด็นเรื่องของการเมืองด้วย
มีเรื่องการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ทีนี้ตัวเลขตอนนี้เราจะบอกว่ามันแผ่วลงได้ไหม
หลังจากที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ว่ายังไม่มีผลบังคับใช้
เดี๋ยวเราไปใช้อีกทีต้นปีหน้าให้มีเวลาเตรียมตัวกันหน่อย

ตัวเลขแผ่วลงไหมก็คือต้องรอดูวันนี้และพรุ่งนี้
คือวันนี้เนี่ยเมื่อวันนี้มีการเสวนากัน
ว่าความเห็นของแต่ละฝ่ายยังไงบ้างนะครับแล้วก็อะ
เราจะมาเรียกว่าถอยหลังกลับมามองปัญหาแล้วก็จะเดินไปข้างหน้ายังไงบ้าง
แต่อย่างน้อยว่าวันนี้เนี่ยถ้าข่าวปรากฏออกไปแล้วเนี่ย
ก็อย่างน้อยทำให้คนที่อันที่หนึ่งก็คือ
เรียกว่าทำงานแบบผิดนายจ้าง หมดอายุหมด
หรือไปต่อไม่ทันสิบห้าวันพวกนี้
กลับมาอยู่ในที่ตั้งอ๋อรัฐบาลเริ่มจะ โอเคละ
คุณยังไม่ต้องขยับไปไหน รอรอ
ที่จะประกาศชัดจากทางกระทรวงแรงงานอีกทีหนึ่ง

ชัดแต่ว่าก็ต้องไปดูว่าเรื่องของประกาศดูหลักเกณฑ์
ว่าในกลุ่มนี้ถ้าจะมาเข้าขึ้นมาใหม่เนี่ยจะทำยังไง

หรือกลุ่มที่อะไรขาดไปทุกอย่างแล้วจะมาขึ้นยังไง
แล้วก็เข้าใจว่าวันนี้นะฮะช่วงบ่าย
ทางอธิบดีกรมการจัดหางานก็มีการพูดคุยกับทางจัดหางาน
ทุกจังหวัดเนี่ยมาดูว่าหลักเกณฑ์ยังไง
แล้วก็ดูว่าถ้าเราจะจดทะเบียนใหม่เนี่ย
รองรับจำนวนที่มากและทำให้รวดเร็วได้ยังไงบ้าง

ที่เราพูดกันว่ามีแรงงานเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานในเมืองไทยเยอะเนี่ยนะพี่

แล้วพอมีข่าวนี้นี่เราตกใจมากนะบอกเอาเอา

ไม่มีใครทำงานให้แล้วเพราะงานหลายอย่างที่คนไทยก็ไม่ทำพูดตรง
มีตั้งหลายอย่างที่งานที่คนไทยไม่ทำแล้ว
แล้วก็เป็นพี่น้องเพื่อนบ้านนี่แหละนะคะที่เข้ามาทำให้
เดี๋ยวกลับมาคุณอดีศรขอถามทางนี้บ้าง
ต่อสาย ต่อสายคุยกันเองเนี่ย
หลังจากที่มาตราสี่สิบสี่ออกมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เรายืดระยะให้ไปเป็นหนึ่งมกรา
ค่อยมีผลบังคับใช้เอาอย่างนี้ค่ะเพื่อนพี่น้อง
เอาเริ่มที่คุณโกโกหน่ายก่อนก็ได้ในฐานะ

ตอนนี้จับอยู่เหมือนเดิมครับ จับอยู่ จับ

คือจริงแล้วตอนที่ประกาศเนี่ยจับได้เลยถูกไหม?

ตำรวจทหารกระทรวงแรงงานหรือใครจับ
มีคนโทรมาตำรวจจับตำรวจจับอย

ทะเลาะกับผมเลย ใช่ครับ ผมว่า ทะเลาะกับตำรวจนะ แล้วแล้ว แล้วท่านบอกว่าอะไร

ประมาณร้อยแปดสิบวันที่นายก

เพราะว่าพงยังไม่รู้
อะไรอย่างนี้ ฮะ

ใหญ่ฟันอันนี้ไง ใช่ใช่ ที่แถวหาดใหญ่ แต่ยังอยู่ในในเมืองไทยถูกไหมก็ต้องเป็นตำรวจไทยนั่นแหละจับใช่ไหม

แล้วเขาปล่อยไหมพอเราคุยกับเขาเขาปล่อยไหม
แล้วก็ไม่ต้องคุยกับผมแล้วแล้วก็วางสายเลย

แล้วที่โดนจับแล้วคนที่ทำงานที่โดนจับ

รบกวนฝากดูด้วยนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นไม่เข้าใจกันใหญ่
เดี๋ยวก็แบบเป็นตัวหยงตัวอย่าง
แล้วเดี๋ยวแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตั้งแต่ที่

ก็ประมาณสามวัน
ประมาณสองหมื่นกว่าสามหมื่นคนเลยอะแค่แค่เฉพาะสามวันนะ

สองหมื่นที่ว่านี้มีคนแบบถูกกฎหมาย
มีเอกสารครบมีกลับไปบ้างไหม?

คือลักษณะอย่างนี้ ก็พ่อแม่นะมีลูกแล้วก็พ่อแม่ก็มี
มีพาสปอร์ต ก็ลูกไม่มีแล้วก็ต้อง เวลาไ อะ
ส่งลูกแล้วก็ต้องกลับไปด้วยกัน กลับด้วยกันเลยครับ แล้วก็กลับหมด
ใช่ แล้วก็มีบางคนแบบยังไม่ได้เปลี่ยนนายจ้าง
ก็นายจ้างก็ไม่รับไม่รับต่อแล้ว
ไม่ไม่ไม่จ้างไม่จ้างทำงานต่อแล้ว

เพราะนายจ้างก็โดนปรับเยอะตามกฎหมาย โดนปรับเยอะใช่ตามกฎหมาย

มีข้ามกลับมายัง ยัง

เมืองไทยเขาประกาศยืดให้แล้ว

เอกสารเราถูกมีคุยกันไหมคะ?
ต้องคุยกับคนที่ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องกลับมาอยู่แล้ว

ที่ที่ประเทศไทยก็ไม่ได้ประกาศว่า
คนที่ไม่มีอะไรทำบัตรทำอะไรก็ไม่ได้ประกาศไง

ก็ ยังไม่ได้ถูกมาไม่

นี่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องรายละเอียดปีกย่อยในทางปฏิบัตินะคะ

คุณมินหมองอูค่ะถามเหมือนกัน

สมุทรสาครสมุทรสาครเนี่ยไหลออกเยอะไหม?
สมุทรสาครก็มีบ้างครับ
แต่ว่าคาดดาวยอดยากครับ
เพราะว่าสมุทรสาครมีแต่โรงงานแห่งใหญ่
และมีสวัสดิการเรื่องการคุ้มครองการดูแลนี่มันแบบ

แต่ว่ามันยังไงก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แรงงานยังยังคงอยู่ได้

ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าสมมุติที่สมุทรสาครคือนายจ้างจัดการให้มีเอกสารอยู่อย่างเป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยนะคะ

คือว่าส่วนมากส่วนมากที่แรงงานนี่คือเขา
ตอนที่รัฐบาลต่อบาทมามาเป็นบาทต่อเนื่องประมงแปรรูปสัตว์น้ำ
และแรงงานก็ไปถามทั่วกิจการเนี่ยเขาก็ไม่ถูกนายจ้าง
และข่าวนี้แพร่ออกไปในข่าวนี่แหละทำให้พวกเขาโกรธ
และนายจ้างก็ถอนเลยเลิกจ้างเลิกจ้าง
แรงงานก็เขาก็กลับออกไป
และเขาจะได้กลับเข้ามาเนี่ยเขาต้องรอสถานการณ์ก่อน
คือว่ารัฐบาลแก้ไขกฎหมายไหม
และที่ ข้ามเปลี่ยนเปลี่ยนนายจ้างนี่ข้ามประเภท ถ้าปกตินี่
จากประเภททั่วไปประเภทสิบเอ็ดนี่ไม่สามารถ สามารถข้ามไปที่ประมงได้
จากประเภทสองที่เป็นประมงแปรรูปสามน้ำเนี่ยไม่สามารถข้ามไปประเภทสิบเอ็ดได้
นี่คือปัญหาทำให้แรงงาน เพจนายจ้างไปจำนวนเยอะครับ

ถ้าสมมุติอธิบายเพิ่มคุณคุณอดีศรค่ะที่พี่มินหมองอูพูดเนี่ยคือแปลว่าอะไร
คือมีเอกสารอยู่ มีปัญหาแค่ว่าเอกสารเนี่ยมันระบุว่าต้องทำงานอะไร อยู่

แล้วการประกาศนี้ทำให้เข้าใจว่า จะไม่มีการต่อเขาก็ต้องกลับหรือยังไง
ผมเข้าใจว่ามันมีปัญหาสองแบบ
คือหนึ่งก็คือเขารู้ว่าตัวเองเอกสารไม่ตรงกับสิ่งที่ทำอยู่
เช่น อาจจะเองเองทำงานประมงทะเลคือซื้อทำบัตรประมงทะเลอ๋อ
แต่ว่าพอทำงานจริงเนี่ยก็ทำงานโรงงานอะไรอย่างนี้
ทำให้ตัวเองเขารู้สึกว่าเขาทำผิดนายจ้างแล้วซึ่งตามกฎหมายก็ผิดจริง
ฉะนั้นเนี่ยก็คือก็ต้องกลับไป

คือในจ้างที่ทำแบบเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ย
จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าจะต้องทำถูกตั้งแต่ต้น

พอขนาดเล็กปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างมาก
เพราะจะมีการย้ายไปย้ายมาของแรงงานข้ามชาติในกลุ่มนี้อยู่
แล้วก็ประเด็นปัญหาของของสมุทรสาครอีกอันหนึ่งก็คือว่า
คือมันมีบัตรเราเรียกว่าบัตรชมพูแล้วกัน

กลุ่มแรกคือกลุ่มที่จดทะเบียนทั่วไปก็คือ
กลุ่มนี้บัตรจะหมดอายุ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้า
โดยเฉพาะประมงทะเลกับแปรรูปสัตว์น้ำ
ซึ่งบัตรจะหมดหนึ่งพฤศจิกายนปีนี้
กลุ่มสองกลุ่มแรกคือกลุ่มไอ้ประมงทะเลกับพืชสัตว์น้ำเนี่ย
ไม่สามารถย้ายงานมาทำงานในกลุ่มอื่นได้
แต่กลุ่มอื่นเนี่ยสามารถย้ายไปทำงานกลุ่มนี้ได้
มันก็มันก็เกิดภาวะความความสับสน

คือสมมุติว่ายังไม่มีพรกรเนี่ยอันนี้ก็อาจจะ
ก็อาจจะมีปัญหาเมื่อมาถึงกำหนดใช่ไหม

อันนี้จะเป็นของที่มันมีปัญหาอยู่แล้ว
รอให้ถึงพฤศจิกากับมีนา

ไอ้ที่ว่ามีปัญหาสองอันนี้เนี่ย
รวมเลยไม่มีใครมั่นใจเลยใช่ไหม

ที่ผ่านมาเนี่ยระบบการจ้างงานเราเนี่ย

คนไทยอยากจะไม่พอใจหรือว่าคิดว่าสภาพการทำงานไม่ดี
ฉันเปลี่ยนย้ายฉันแจ้งออก ได้ปกติ ใช่จ้างออก
แต่นี่ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องแจ้งออกจากนายจ้างคนเก่า
นายจ้างคนใหม่ก็ต้องมีใบแจ้งโอ้โหปัญหานี้ยุบยับก็เลยนี่แหละ
ที่มันต่อเนื่องกับนายจ้างก็รับคนมา
เออเอาชื่อนายจ้างไม่ใช่ชื่อฉันแต่ฉันก็ให้ทำงาน
พอมาเจอพรกรตัวนี้ปุ๊บเรียบร้อยครับ
เธอต้องอยู่กับฉันไม่ได้ถ้าอยู่กับฉันฉันโดน
ถ้างั้นตัวใครตัวมันตอนนี้ตอนนี้คือเธอออกจากโรงงานฉัน
เดี๋ยวเท่าที่ฟังมานะเท่าที่ฟังมาคือกำลังจะบอกว่า
คือพรกรมันประกาศใช้เนี่ยไม่ว่าคนจะผิดไม่ผิดหรือก้ำก้ำกึ่งกึ่งเนี่ยนะคะ
ทุกคนไม่มั่นใจเลย ไม่รู้เข้าเข้าข้อกำหนดเขาหรือเปล่าว่าผิดแล้วต้องจ่าย ใช่ครับ
คือทุกคนไม่มั่นใจเลยพอประกาศพรกรมาเอาเริ่มใหม่หมดเลย
เดี๋ยวเริ่มใหม่หมดเลยนายจ้างก็แบบอันไหนไล่ออกได้ไล่ออกก่อนเข้าใจถูกไหม อันไหนออกได้ ใช่
คือความซับซ้อนของมันก็คือว่ามันมีบางกลุ่มที่มีลักษณะอีกแบบนึง
คือคือเอกสารแทนหนังสือเดินทางมาแล้วในประกาศมหาดไทยกำหนดว่า
ถ้าเกิดว่าตีวีซ่าไปแล้วเนี่ยภายในสิบห้าวันต้องไปขออนุญาตทำงาน
ซึ่งอันนี้ ทั้งนายจ้างและทั้งลูกจ้างส่วนใหญ่ไม่รู้
ฉะนั้นเนี่ยหลายคนเกินเกินสิบห้าวันปุ๊บเท่ากับวีซ่าหมด ใช่

ฉะนั้นเนี่ยคือคือ ปัญหาหลักมันคือว่าไอ้ตัวตัวไอ้โครงตัวลักษณะการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติไทยเนี่ย ใต้ดินหมด
มันพยายามทำให้ตัวเองมีความซับซ้อนโดยใช้เหตุ

ในระบบ ใช่ เดี๋ยวเข้าใจเข้าใจงั้นงั้นถามคุณอดิศรก่อน

คุณนิสรเอาอย่างนี้ตัวพรกรที่ออกมาเนื้อหาทั้งหมด
ฉันเชื่อว่าทุกท่านได้อ่านแล้วโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านนี้
คือเนื้อหาพรกรที่ออกมา
มันแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่มันยุบยับที่เราเล่าทั้งหมดนี้ได้ไหม
ถ้าถ้าใช้ถ้าใช้ ยี่สิบสาม ตามที่แบบบังคับใช้เลยอะ แก้ได้ไหม
คือจริงพรกรฉบับนี้มันมีข้อดีและมีข้อเสียของมัน
คือข้อดีมันก็คือว่ามันมีกลไกที่ทำให้เกิดการจัดการระยะยาว
เช่นให้มีแผนยุทธศาสตร์ให้มีการบริหารจัดการทั้งหมด
แต่ว่าลักษณะของการการขอขออนุญาตทำงานเนี่ยเหมือนเดิม คือก็มีสี่ สี่แบบเหมือนเดิมนะฮะอ่าฉะนั้นเนี่ยการการจะแก้ปัญ
หาเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเอาพรกรเนี่ยไปบังคับใช้และไปบริหารจัดการ เอ่อ ขอกลับไปที่คุณเมนหมองอูก่อนค่ะ เอาเฉพาะสมุทรสาครก็ได้เนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วนายจ้างเป็นรายใหญ่หรือรายกลางหรือรายย่อย

แล้วที่มีปัญหาหลังจากมีข่าวประกาศกฎหมายออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง
ว่าบังคับใช้แล้วเนี่ย นายจ้างประเภทไหนที่มีปัญหา
นายจ้างประเภท รายย่อย และรายเล็กๆ
ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดคืออะไรคือให้กลับไปก่อนให้กลับไปก่อนหรือยังไง

แล้วในลายย่อยที่นายจ้างบอกให้กลับไปก่อนเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีเอกสารถูกต้องไหมลูกจ้างอะ
มีเอกสารถูกต้องแต่ว่ามีเอกสารแต่มันไม่ถูกนายจ้าง
ที่มาติดขัดไม่มีใบแจ้งออกและไม่ประเภทไม่เหมือนกัน
ที่ย้ายข้ามประเภทไม่ได้
ก็คือว่าขอทำงานมาอย่างหนึ่งใช่ไหมคะจะเปลี่ยนในจ้าง

อันนี้คือความซับซ้อนที่มีอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับกฎหมายนี้
ที่มีอยู่แล้ว ก็เลยอะวาระนี้เชิญออกเลย ใช่ไหมคะ มีอยู่แล้ว ครับ
ซึ่งการเชิญออกลักษณะแบบนี้มันไม่ได้มีค่าชดเชยอะไรยังไงให้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มีครับคือว่าลูกจ้างก็ไม่ใช่ มาทำงานก็จริงแต่ชื่อไม่ใช่ของนายจ้างนี่
เอาแล้วเดี๋ยวนะคือถ้านายจ้างเขาให้ให้ลูกจ้างออกนี่แล้วเขาเอาใครทำงานคะ

ต้องสะดวกครับและเท่าที่แวดวงที่รู้จักผม
ผมก็ต้องไปเป็นร่ามต้องไปประคับประคอง
ในเมื่อลูกจ้างไม่กล้ามาทำงาน
คือทางโรงงานของผมคือไปเป็นร่ามให้อยู่
เขาก็เรียกไปให้ไปคุยกับคนงานหน่อย

คือมีทั้งให้ออกด้วยกับอีกแบบหนึ่งคือลูกจ้างไม่มา

แล้วเราเจอไหมคะตั้งแต่ที่กฎหมายบังคับใช้แล้ว
เหมือนกับนายจ้างคือก็ยังไม่ได้ไล่ออกอะ
แล้วก็แบบแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงคือ
คือกลายเป็นว่านายจ้างตอนนี้ก็แทบจะตกงานไปด้วยเลยมีไหม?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

แล้วก็ประมาณรายเงินประมาณ๒๕คนทุกคนไม่มีอะไรเลยไม่มีใบอนุญาตเลยครับแล้วก็ตอนนี้ค่าเรนมันไม่จ่ายไม่จ่ายเลย
เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอยู่เพราะว่านายจ้างไม่จ่ายประมาณแสนกว่าหนึ่งแสนกว่าบาทคนละเจ็ดพันมาสองหมื่นมากอะไรอย่างนี้

เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอย่างนี้
เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอย่างนี้
คนไม่มีอะไรเลยไม่มีใบอนุญาตเลยครับ แล้วก็
ตอนนี้ค่าแรงมันไม่จ่าย ไม่จ่ายเลย
เพราะว่ารายงานแจ้งไปแล้วบอกว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าแรงอยู่
เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอย่างนี้
คนละ เจ็ดพัน มาสองหมื่นมาอะไรอย่างเงี้ยมี

เดือนบางคนมาปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วก็

เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอย่างนี้
กลัวนายจ้างโดนจับด้วยไง
เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอย่างนี้

เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอย่างนี้

ถ้านายจ้างที่คิดว่าไม่อยากจะรับผิดชอบค่าจ้าง
แรงก็เอ้ยเองไปแต่ว่าไม่มีให้นะ ทีนี้อืม
มันเป็นแรงผลักที่บีบอยู่แล้วเนี่ย
เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอย่างนี้

เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอย่างนี้

เพราะว่ารายเงินแจ้งไปแล้วเพราะว่านายจ้างครับผมอยากจะกลับบ้านต้องรอค่าเรนอย่างนี้

ขอปิดท้ายนิดเดียวคุณโกโกหน่ายค่ะ
คุณโกโกนาอยู่เมืองไทยมาสิบห้าปีแล้ว ครับผม

คือทำงานกับคณะกรรมการนี้อย่างเดียว
เรายังมีสถานะเป็นลูกจ้างอยู่หรือเปล่า

ทำงานเป็นลูกจ้างเหมือนกันใช่ไหมครับผมครับ
เพราะว่าเวลาเขามาประเทศไทยเราก็เป็นลูกจ้างเลยครับ

ตอนนี้ยังทำอยู่หรือเปล่าตอนนี้ทำเป็นแค่

เอาใจคณะกรรมการออกก่อน
เอาตอนเป็นลูกจ้างกฎหมายประกาศปั้ง

ผมก็คิดว่ามีคนแรงงานคน
คนเพื่อนบ้านเป็นคนเอ็นเดนร้องอะ

โอ้โหเป็นกฎหมายมันร้ายแรงมาก

ไปเวลาเปลี่ยนนายจ้างเราทำไม่ได้

นายจ้างไล่รับได้ไม่รับได้ก็นายจ้างต้องคิดได้เนาะ

เวลาเขาไปจัดมีอะไรกศชมี

คือนายจ้างต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย

สำหรับลูกจ้างใช่ไหมคะคุณคุณ
คุณมินหมองอูล่ะคะตอนนี้นอกเหนือจากคือทำหน้าที่เป็นคนประสานงานแรงงานด้วยใช่ไหมคะ

ลูกจ้างพวกผมต้องอยู่ในรูปแบบลูกจ้างอย่างเดียวนะครับ
จะได้อยู่ในประเทศไทยแบบถูกต้องตามกฎหมาย
และนี่ขนาดเราทำงานลักษณะแบบประสานงานต้องรับรู้ข่าวสารเนี่ยเราตกใจไหมอะ

ตกใจครับแต่ว่าในตัวเองก็เอกสารมีถูกต้องอยู่แล้ว
แต่ว่ารู้สึกว่า ยังไงก็แบบพี่น้องแรงงานที่มาจากประเทศผมยังไงก็เดือด

โรงงานที่เขาจ้างแรงงานถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างแต่ความจำเป็นของโรงงาน
แต่มาเจอสถานการณ์แบบนี้นายจ้างก็ไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่กล้าจ้างแล้ว คือไปกันหมดไม่ใช่เฉพาะแรงงานนะคือถ้าจะพังพังหมดนะคะเพราะมีนายจ้างที่เหมือนกับเอาล่ะอาจจะจ้างผิดอยู่หรือไม่ผิด
แต่ตกใจไปด้วยกันทั้งลูกจ้างนายจ้างคือพังได้เลยนะ

เพราะเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเราพึ่งแรงงานต่างชาติจำนวนมาก
ธุรกิจเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกแจงให้ฟัง
ลืมบอกเมื่อสักครู่นี้คุณมินหมองอูอยู่มา ยี่สิบสาม ปีแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคำถามคือว่า
หลังจากประกาศมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อหักกลับไปเองเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ประกาศพรกรมาว่าเดี๋ยวมีผลอีกทีคือปีหน้าเลย
หนึ่งมกราเนี่ยนะคะช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
เพราะไม่ใช่คิดจะอยากพาลูกจ้างไปขึ้นทะเบียนแล้วก็ได้นะคะคุณผู้ชม
แล้วไม่ใช่อยู่ดีไล่ลูกจ้างให้กลับไปทำไม่ถูก
แล้วมันจะได้นะคะคุณผู้ชมมันมีความยากในตัวเองอยู่
ไม่งั้นไม่มีปัญหามาเป็นสิบสิบปีแบบนี้หรอกค่ะสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
คุณผู้ชมคะสำหรับโทษที่ประกาศออกมาตามเนื้อหาของพรกรเนี่ย
ตัวเลขที่มันทำให้ตกใจกันโดยเฉพาะนายจ้างตกใจเนี่ย
คือถ้าลูกจ้างนะคะผิดหนึ่งคนเนี่ยโทษปรับเนี่ยสี่แสนถึงแปดแสน
คุณผู้ชมหืดเลยนะคะ เอาแค่คนเดียวก็ได้อะทำงานบ้านอยู่กับเราเนี่ย
ถ้าโดนเนี่ยหืดมากเลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่นายจ้างจะตกใจ
ที่ตกใจมากสุดเนี่ยตัวแรงงานตกใจเรื่องอะไรครับจำคุก
สำหรับตัวแรงงานแต่นายจ้างเรื่องโทษโทษปรับ
แต่สำหรับแรงงานเนี่ยจำคุกแต่มันมีโทษปรับด้วยนะ
สำหรับตัวคนที่เป็นลูกจ้างแรงงานใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคือที่อ่านมาเนี่ยนะตัวเลขเอาให้ตรงกันก่อน
ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีแรงงานต่างชาติเนี่ยเอางี้ ขึ้นทะเบียนแบบเราเห็นชื่ออะ
เราเห็นชื่อทั้งหมดเท่าไหร่คะ?
ประมาณสองล้านหกครับสองล้านหกแสนคนประมาณนั้น ประมาณ
ล้านหกแสนคนแต่แล้วก็มีหลายสัญชาติด้วยนะ

ก็คือพม่าลาวกัมพูชานะคะ
แล้วตัวเลขจริง ๆ ที่เรารู้มากกว่า สองแสนหก ไปเยอะ เอ้ยขอโทษ

อ่าให้พี่คุณสมพงษ์
ผมคือผมประมาณการเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย

กลมๆคือทั้งที่มีเอกสารไม่มีเอกสารประมาณ สามถึงสี่ ล้านคน
แต่ปีนี้ผมประมาณการว่าน่าจะ สี่ถึงห้า ล้านคน
แต่ครับตัวเลขในเชิงการตลาด
เดี๋ยวนี้ภาคธุรกิจก็ทำการตลาด กับพี่น้องแรงงานเยอะมากเนี่ย อ่า
เชื่อไหมครับว่าตัวเลขเนี่ยโด่งขึ้นไปเลย
อย่างสมุทรสาครเนี่ย จดทะเบียนประมาณสองประมาณสองแสน

แต่ตัวเลขการตลาดที่มีการทำเรื่อง marketing เนี่ย

คือเพราะฉะนั้นก็ยังมีตัวเลขที่อยู่ใต้ดินเนี่ยไม่น้อย

แต่ผมเชื่อว่ามากกว่าที่จด
สองล้านหก สองเท่าตัว
เอาอย่างนี้สมมุติถ้าถามคุณสมพงศ์

ไม่มีผิดถูกแต่เราประเมินจากคนทำงานเท่าไหร่
ทั้งถูกและผิดก็ประมาณสัก สี่ถึงห้า ล้าน

ซึ่งแปลว่าหายไปแค่สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ตกใจมากแล้วนะ

แล้วอุตสาหกรรมไหนคะที่ใช้พี่น้องแรงงาน
ไม่ว่าจะเป็นชาวลาวนะคะชาวกัมพูชาหรือว่าชาวพม่าเนี่ย

จริงมีประเภทที่อนุญาตประมาณยี่สิบสี่กิจการ
ทั้งหมดก็ทั้งในน้ำก็ประมงจนถึงแปรรูปสัตว์น้ำ
พวกปั๊มน้ำมันเกษตร
อะไรฮะพวกที่ตามก่อสร้างร้านของชำอะไรหมดเลย
ทีนี้ประเด็นที่มันซับซ้อนกว่านั้นก็คือว่า
การตีความกรรมกรเนี่ย
ตอนนี้ก็มีการถกกันอยู่ที่กรรมกรนี่ทำงานแบบไหนได้บ้างนะ
วันนี้มีคนสะท้อนว่า
เนี่ยผมทำงานกรรมกรอะไรถูกทุกอย่างทำงานก่อสร้าง
เจ้าที่ตำรวจไปเจอบอกว่าเนี่ยฉาบ
ถ้าฉาบบอกว่าแสดงทำงานฝีมือ

ตรงที่แจ้งก็คืออาศัยความไม่ชัดเจนตรงนี้

ทางกระทรวงอาจจะต้องคลี่ให้ชัดกรรมกร
นิยามนิยามใช่ไหมว่าแบบไหนได้ไม่ได้

แล้วคือมันมีประเด็นเรื่องของกฎหมายกำหนดเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ว่างานบางประเภทให้ชาวต่างชาติทำไม่ได้

คือสี่อย่างครับก็คือกรรมกรรับใช้ในบ้าน

อีกอันหนึ่งก็คือช่างยนต์ในเรือประมง

แต่ว่ากลุ่มสองกลุ่มแรกจะค่อนข้างเยอะ
ชาวต่างชาติที่มาทำงานในบ้านเรานี่ทำเกือบทุกอย่างนะคะ

คือจดตรงนี้ก็ไปทำประเภทนี้
มันก็คือมันก็คือมันไปกันทั่วแล้วฮะ
เอางี้คือหลังจากที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ
คือเราเห็นจนคุ้นตาแล้วนะว่า

ออกไปปากซอยสั่งอาหารตามสั่งเออหมด คือในบ้านเราเนี่ยมีร้านอาหารที่เราไปซื้อมีร้านของชำ
เราไปซื้อมีใช่ไหมคะแม้กระทั่งบางที่อยู่บนห้าง

ปัญหาในภาคบริการที่บอกว่า
แรงงานปกติในในร้านอาหารเนี่ย

แต่การตีความของเจ้าที่

คุณต้องอยู่ในครัวเท่านั้นเอ้ากลายเป็นงั้นไป

ภาคบริการก็เป็นไงซบเซา

มันไม่ใช่อยู่ดีบอกว่าต่างชาติทำไม่ได้
แล้วใครทำคะแล้วให้ใครทำ

คือไม่ได้เชียร์แต่ต้องแก้ปัญหาให้ผู้ประกอบการด้วย

คำถามก็คือว่าพี่เวลาจะเข้ามาเนี่ย

ซึ่งสิทธิ์ที่อยู่อาศัยก็คือถ้าเป็นทั่วไปคือวีซ่า

คือในพาสปอร์ตเขามันต้องปั๊มวีซ่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ

ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เป็นวีซ่าทำงานนะครับเป็นวีซ่าท่องเที่ยวไม่ได้

ก็ห้ามเป็นวีซ่าท่องเที่ยว ต้องเป็นวีซ่าทำงานเท่านั้น วีซ่าทำงาน
แล้วมีไหมประเภทที่เข้ามาโดยวีซ่าท่องเที่ยว

เวียดนามเรื่องปกติใช้อย่างนี้ทั้งนั้นนะ

ถ้าตามถ้าเป็นกลุ่มเข้าเมืองถูกกฎหมาย
จะเป็นสีน้ำเงินฮะเริ่มสีน้ำเงิน

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวให้ไปหยิบเดี๋ยวให้ไปหยิบ

อีกประเภทหนึ่งก็คือที่ที่ที่รู้จักกันคือบัตรชมพู

ข้างหลังจะเป็นใบอนุญาตทำงาน
แล้วบัตรชมพูเนี่ยมันมีความหมายแค่ไหนคะ?

แต่ว่ารัฐบาลมีนโยบายผ่อนผันให้อยู่อาศัยได้ชั่วคราว

ก็แล้วแต่นโยบายปกติก็คือ หนึ่ง ปีไม่เกิน สอง ปี

ยังไงคะต้องกลับประเทศเลยหรือต่อได้ในเมืองไทย

คณะมนตรีจะมีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้

ในการผ่อนผันและ ได้ถูกต้อง ให้ฝ่ายบริหารให้ฝ่ายบริหาร
ซึ่งก็แล้วแต่ว่าฝ่ายบริหารในตอนนั้นจะเป็นใคร

ส่วนใหญ่เนี่ยพี่สมพงศ์ขอกลับไป

ส่วนใหญ่อยู่ได้โดยใบไหน?

มีไหมที่อยู่โดยไม่มีสักอันเลย
มีไหมที่อยู่โดยไม่มีสักอันมีเยอะ

คือถ้าสมมุตินายจ้างเลิกจ้างเขาต้องหางานใหม่ถูกไหมคืออย่างนี้ฮะพอปี ห้าเจ็ด ขึ้นขึ้นทะเบียน One Stop Service
ขึ้นพรึบเลยประมาณล้านกว่าทีนี้ปปีห้าแปด ห้าเก้านะครับหกสี่
แล้วไม่มีขึ้นบนดินแต่มีสองประเภท
ที่ขึ้นก็คือประมงกับแปรรูปสัตว์น้ำ
เพราะฉะนั้นช่วงปีห้า ห้าเจ็ด

ฐานกรอบการรายใหม่เกิดขึ้น เอส เอ็ม อี ใหม่เกิดขึ้น

คนไทยไม่ทำ ก็ต้องดึงเอาจาก sector นู้นดึงเอาจาก sector นี้

ไม่ได้อยากจะขึ้นแล้วก็ขึ้นได้อย่างใจนะคะ
เพราะไม่ได้เปิดให้ไปขึ้นทะเบียน

แต่คนเดิมบางทีก็ไม่ได้ต่อ
เพราะว่าเนี่ยเหตุผลหนึ่งแจ้งออกแจ้งเข้า

จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องทำให้ถูกต้อง
อันนี้คือทง ต้องทำให้ถูกต้องแต่คำถามใหญ่ในรอบหน้าก็คือว่า คือเป้าหมาย
ทำแบบไหนให้ถูกต้องโดยที่ง่ายด้วย สักครู่ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะระหว่างที่รอไปเริ่มกันอีกทีต้นปีหน้าเนี่ยนะคะ
คือต้องทำอีกหลายอย่างนะคะในระหว่างนี้คิดว่าน่าจะมีเวทีที่น่าจะรับฟังนะ
สมมุติเราเวทีสักเวทีหนึ่งนะถามถามทีละท่านเลยค่ะคุณโกโกหน่ายก่อน
คุณโกโกหน่ายคิดว่าทำยังไงให้ง่ายเพื่อให้ถูกกฎหมายกันให้เร็วและให้มากที่สุด
ต้องทำอะไรบ้าง ต้ม นึกไม่ออกเลยเหรอ
ตอนนี้ที่รายงานมันนายจ้างเก่ากับนายจ้างใหม่จะได้ที่เปลี่ยนให้ได้อะ
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ยังไงก็ต้องยั่งอยู่แล้วเวลาทำเวลาเข้าไปทำงาน
ก็นายจ้างเก่าก็นายจ้างนายจ้างใหม่ก็รับอยากอยากจะรับนายจ้างเก่าก็จะไม่ได้จ้างออก
ก็หลังจากมันยังไงก็ต้องรับไม่ได้สุดท้ายก็ต้องให้อยู่ อันนี้คือ
ปัญหาหลักที่คุณโกโกไนบอกคือว่าคือพอออกจากนายจ้างเก่าแล้วจะเข้านายจ้างใหม่
คือกล้ากลัวกลัวกันทั้งนายจ้างลูกจ้างใช่ไหมเพราะบางทีมันไม่ใช่บางทีคือมันต้องไปเปลี่ยน

คำว่าต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนนายจ้างด้วยแล้วเปลี่ยนประเภทงานด้วยเปล่า ใช่

อย่างว่าถ้านายจ้างใหม่ก็อยากจะรับนายจ้างเก่าก็ไม่ได้จ้างออก
ถ้าไม่ได้จ้างออกยังไงก็ต้องเข้ากับนายจ้างนายจ้างใหม่ไม่ได้อะ

คือต้องแจ้งออกนายจ้าง นายจ้าง ต้อง นายจ้างเก่าต้องแจ้ง
ซึ่งส่วนใหญ่เวลาให้ออกนายจ้างเก่าจะไม่ค่อยทำเรื่องให้ใช่ไหม

บางทีมันรอเป็นประมาณ สี่ห้า เดือนนะนายจ้างเก่าไม่ได้ออกให้เลย
บางทีในจ้างเก่าเนี่ยบางทีไม่รู้หายไปไหนด้วย
บางทีก็อาจจะเป็นพวกโบรกเกอร์ไปด้วยรับจ้างรับจ้าง
เป็นนายจ้าง รับจ้างเป็นนายจ้าง
เดี๋ยวนะคะยังไงนะคะรับจ้างเป็นนายจ้าง

แล้วหาตัวไม่เจอด้วยเจอแบบนี้เยอะไหม เยอะ

ตอนนี้ก็คือต้องหายตัวไปก่อน
เพราะ เพราะมัน หมายถึงตอนไอ้พรกรที่ออกมานะหายไปแล้วเพราะผิดเต็มเต็ม เต็มเต็มอันนี้ ผิดเต็มเต็ม

เปลี่ยนนายจ้างได้ก็น่าจะโอเคเลย อันนี้จะแก้ปัญหาได้สำหรับคนที่ถูกเพียงแต่ว่าเวลาเปลี่ยนมันต้องอาศัยนายจ้างเก่าด้วย คนที่ถูกกฎหมาย
ซึ่งในจ้างเก่าบางส่วนเป็นโบรกเกอร์คือทำมาหากิน

คนใหม่นะไม่ต้องไปนายจ้างคนเก่าแล้ว ใช่

ก็เอานายจ้างจูงแรงงานมา
ก็มาขึ้นเพื่อจะได้รับรองเซ็นว่าคุณเป็นลูกจ้างนายจ้างกัน

ก็คือเป็นคำพูดที่พูดกันอยู่ในเวทีวันนี้ นะครับ

แจ้งที่ที่จัดหางานได้เลย ค่ะ
ให้คุณมินหมองอูค่ะทำยังไงให้ง่าย
ก็ถ้าแรงงานที่อยากเปลี่ยนเนี่ย
คือว่าถ้าเขาไม่อยากอยู่ที่เก่า
คือขอให้โอกาสให้เขาเปลี่ยนนายจ้างบ้าง
เขาจะได้รู้ว่างานที่เก่ากับที่ใหม่

แต่ว่าแรงงานพวกนี้เขาติดเพื่อน

แต่แบบมีค่าใช้จ่ายบ้าง
คือเขาจะได้รู้ว่าเออเปลี่ยนครั้งหนึ่ง

เขาจะได้อยู่กับที่นานครับ
คือถ้าเปลี่ยนง่ายจะได้บทเรียน
แล้วจะทำให้เปลี่ยนน้อยลงใช่ไหม?

เขาจะได้รู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเวลาเปลี่ยนงาน
แล้วจะเจอปัญหาเรื่องเปลี่ยนงานน้อยลง

เวลาเปลี่ยนย้ายงานแต่ละทีเนี่ยบางทีอ๋อ เอ่อได้
จ้างคนเก่าไม่แจ้งให้จะมีระบบโบรกเกอร์เข้ามามาแทน

พวกนี้ก็จะไปคุยซึ่งเป็นการเรื่องของในระบบแล้ว
แต่ในการจัดการ สองสามพัน
ซึ่งรัฐต้องมาจัดการคนเหล่านี้ด้วยใช่ไหม

ทีนี้เหลือเวลาน้อยค่ะเริ่มจากคุณอดีศรก่อนคุณอดีศร
ขอข้อเดียวสำคัญที่สุดรัฐต้องทำแล้วทุกอย่างง่าย
คือผมคิดว่ามันมีกลุ่มสามกลุ่มที่เราต้องจัดการ
หนึ่งก็คือคนที่เสี่ยงที่จะหลุดจากระบบ
กลุ่มนี้คือเหมือนกับกลุ่มที่ต้องเปลี่ยนในจ้างเปลี่ยนอะไร

ก็คือชัดเจนว่าไปเปลี่ยนได้คนที่เกินสิบห้าวันก็สามารถไปทำได้แล้วนะครับ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เคยมีฐานะในการอยู่อาศัย
คือมีสถานะถูกต้องในประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้หมด
กลุ่มนี้คือต้องหาวิธีการทำให้เขากลับเข้ามาสู่ระบบนะครับ
กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ ไม่มีเอกสารอะไรเลย

ก็มีกระบวนการในการทำให้เขาเข้าสู่ระบบให้ได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางเลือกถ้าเกิดมีข้อเสนอของทางผู้ประกอบการ

แต่เข้าใจว่าช่องทางการเปิดจดทะเบียนใหม่ของกระทรวงแรงงานไม่เปิด
ฉะนั้นเขาจะทำวิธีใหม่ก็คือไปเปิดศูนย์ขึ้นมา
และให้ลูกจ้างในจ้างพาไปที่ศูนย์
แล้วก็ทำออกเอกสารให้ไปติดต่อประเทศต้นทาง
ซึ่งที่ที่พูดอันที่สามเนี่ยสำคัญมาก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
พี่สมพงศ์ได้สั้นได้สั้นข้อเดียวสำคัญสุดสั้น
ก็คือตอนนี้ถ้าในประกาศคสช.ก็ชัดเจนว่ามันจะมันจะเกี่ยวข้องเจ้าที่รัฐด้วย นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะในช่วงที่หนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย ก็อาจจะอยากจะให้ทางกระทรวงแรงงานนะครับ
ทำหนังสือถึงสำนักงานตำรวจชาติทุกที่ทุกแห่ง
งดเรื่องของการจับกลุ่มเพื่อให้เขาขึ้นมาบนดิน
แล้วก็เข้าง่ายในการไปจดทะเบียน
สรุปให้อย่างนี้นะคะพอใช้มาตราสี่สิบสี่เนี่ยอย่าเพิ่งไปจับเขา
เพราะมันมีผลบังคับใช้อีกทีคือต้นปีนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราตามกันต่อ ยังไงตำรวจทหารหรือหน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่ทำเรื่องนี้เนี่ย ครับ
ต้องรู้นะคะว่าตอนนี้มีมาตราสี่สิบสี่ออกมาแล้วนะคะ
จะอ้างแล้วไปจับไม่ได้โดยเฉพาะอ้างจับแล้วเรียกเงินเนี่ยไม่ได้นะคะ
ขอปิดท้ายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางไทยรัฐทีวีนะคะอันนี้เปลี่ยนลงนิดนึง
ร่วมสนุกกับไทยรัฐทีวีนะคะ รับบัตรผ่านประตูร่วมเชียร์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ค่ะ ครั้งที่ สี่สิบห้า ถึงขอบสนามนะคะ รายละเอียดติดตามได้ใน Facebook ของไทยรัฐ